ฟังจากฝั่ง ผู้แทนรัศดรไปแล้วนะครับ
ฟังสวบ้างไหมล่ะ ฟังสวบ้างไหมล่ะคุณผู้ชมครับปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงบ้าง เออ ใครใคร

เสรีสุวรรณภานนท์ก่อนสวนะครับ

แล้วการจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีก้าวไกลนะครับ
โดยมีก่อนนะโดยมีก้าวไกลมันเลยยากไง
ดังนั้นเพื่อไทยเนี่ยโอ้โหนี่ คือคุณเสรีบอกขนาดนี้นะ
อย่างภูมิใจไทยไงลองฟังเสียงสิ
ก็ต้องยอมรับว่าพรรคก้าวไกลคือตัวเงื่อนไข ที่เขาที่แล้วเนี่ยคุณพิธาไม่ได้ก็อยู่ในเงื่อนไขที่พรรคก้าวไกลมีนโยบายไปกระทบกับ กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมอันนี้อันนี้เป็นหลักนะ มันไม่ใช่บอกไม่ใช่อะไรก็ไปอ้างหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่ดูไปดูมาหันไปหันมาหนีไม่พ้น หนีไม่พ้นภูมิใจไทย ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้การตั้งข้อรังเกียจกันตั้งแต่ตอนก่อนเนี่ย
ต้องเข้าใจว่าในทางการเมืองอะบางทีมันก็การจับขั้วมันอาจจะหาเหตุผลมาสารพัดอะ ที่จะเอาคนนั้นไม่เอาคนนี้ใช่ไหมแต่พอถึงเวลาช่วงหนึ่งเนี่ยบางทีก็ต้องสลัด ไอ้ส่วนที่มันเป็นปัญหาออก
อย่างนี้สนุกกว่า เมื่อวานนี้เนี่ยผมนั่งเตรียมข่าวเย็นไทยรัฐอยู่นะครับ แล้วก็คือทางโต๊ะนิวโชว์
นี่คือการวิดีโอคอลสัมภาษณ์ นะครับ ใช่
สัมภาษณ์คำแรกคำแรกบอกว่า

คือสวกิติศักดิ์ถามนักข่าวบอกว่า
ถ้า แปดพรรคยังรวมมัดข้าวต้มกันอยู่ ยี่สิบเจ็ด นี้ ยังเป็นอย่างนั้นก็ไม่โหวตอีกครับ ไม่โหวตให้
อันนี้ไม่ต้องรอสัมภาษณ์คือท่านเนี่ยนะ โพสต์โพสต์ โพสต์ เลย
โพสต์ก่อนที่ก้าวไกลจะส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยอีก อ่า เออ โอ้โห
ซุ่มซ่อนยาวนานรอคอยโอกาสการเมืองช่อฉนตบตาสังคม
อ้างไม่มีแก้มหนึ่งหนึ่งสองวันนี้แค่หวังสภาโหวตผ่านเข้าร่วมรัฐบาล
เข้าสู่อำนาจรัฐเตรียมล้มรัฐธรรมนูลล้มและยกเลิกสถาบันต่างๆวันหน้า
เราก็รู้ว่าท่านหมายถึงพรรคไหน พี่เบิร์ตผ่านสวเสรีมาแล้ว
สวกิติศักดิ์สวสมชัย อันนี้คือเหมือนจะเป็นฝั่งเดียวกันหมดเลย
ฝั่งเดียวกัน อ่ามีไหมมีสวฝั่งที่ที่เคยยกมือโหวต
มีมีคุณประภาษีไง คุณประภาษี สุฉันทบุตรนะครับ
ท่านบอกว่าเนื่องจากแปดพรรคการเมืองน่าจะสามารถรวมกันเตรียมจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
ดังนั้นขอหยุดพูดเรื่องการเมืองเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
ให้เป็นไปตามคันลองประชาธิปไตยต่อไปจะคุยเรื่องสนุกสนานเหมือนเดิม
ขอบคุณพี่น้องลูกหลานที่ติดตามอ่านค่ะ